กันหน่อยคือเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวาน
นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหลายฝ่ายเลยค่ะส่วนที่กำลังกันเข้าไปปิดล้อมพื้นที่เป้าหมาย
ในรอยต่อจังหวัดยะลาแล้วก็จังหวัดปัตตานี
เพื่อติดตามตัวผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุยิงถล่มชรบลำพระยา
แล้วก็สามารถคุมตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยสิบสามคนปล่อยตัวไปแล้วบางคนนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสามฝ่าย
กว่า สองร้อย นายเขาเปิดปฏิบัติการ
ตรวจค้นจับกลุ่มหมู่บ้านเป้าหมายซึ่งเป็นรอยต่อจังหวัดยะลาแล้วก็ปัตตานี
เพื่อค้นหาผู้ต้องสงสัยที่ไปยิงถล่มชลบลำพะเยา จังหวัดยะลา
รวม สิบเก้า จุด คือเริ่มตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
โดยเฉพาะที่โรงเรียนสอนตาดีกาในตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
ซึ่งจุดนี้เป็นรอยต่อติดกับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ห่างจากจุดยิงถล่มประมาณหกกิโลเมตร
แล้วก็จับผู้ต้องสงสัยได้รวมสิบสามคน
ซึ่งก็ขยายผลจากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยสองคนที่ถูกคุมตัวมาก่อนหน้านี้ค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวมาซักถามที่กองร้อยวัดลำใหม่
ซึ่งก็เป็นศูนย์ปฏิบัติการร่วมติดตามคนร้ายจากเหตุการณ์นี้
เนื่องจากพยานหลักฐานได้จากที่เกิดเหตุ
บางคนคุมตัวได้พร้อมกับผ้าพันแผลแล้วก็คราบเลือดด้วย
ซึ่งกลุ่มผู้ต้องผู้ก่อเหตุครั้งนี้
เป็นการรวมตัวของกลุ่มนายอับดุลเลาะโต๊ะเต๊ะ
ที่เคลื่อนไหวในพื้นที่รอยต่อ สี่ อำเภอจังหวัดปัตตานีนะคะ

เจ้าหน้าที่ทหารเขาก็ไปลงพื้นที่ตรวจค้นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มีสี่เป้าหมายด้วยกัน
แล้วก็สามารถคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หกคน
เพื่อนำมาทำความเข้าใจถึงกระบวนการถึงขั้นตอนการคุมตัวแล้วก็ซักถาม
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของฝ่ายความมั่นคงเขานะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกนะคะเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะ
บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยไม่เคยเกิดเหตุอุกอาจแบบนี้

ยืนยันค่ะว่าที่เนี่ยเป็นมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ไทยพุทธกับหมู่บ้านนี้ก็มีการไปมาหาสู่เป็นพี่เป็นน้องกัน
พร้อมกับตัดเพาะเจ้าหน้าที่ถึงการคุมตัวคนในหมู่บ้านไปหกคน

เป็นการกระทำที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีมาตลอด
แม้หมู่บ้านนี้เคยมีคนที่มีประวัติต้องสงสัยในการก่อเหตุก็ตามค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปพูดคุยกับครอบครัว

ห่วงคู่ก็ขึ้นว่าต้องปัดนั้นก็ได้

แปะนะ อ่านี่มาจากนี่วันนี้ที่พ่อที่ที่หกนะ อ่าปะนี่แหละนี่
ละม้าตัวอย่างเกล็กสาบุตัวสิตัดสาบุตัวสาบุตัวสาบุตัว
สำหรับผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวนั้นนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้งโดยเน้นย้ำในการใช้หลักฐานตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนปลอกกระสุนปืน
ผลเลือดของคนร้ายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ